วยกันหน่อย ระหว่างรอเจ้าหน้าที่หนึ่งชั่ว

อยู่ในคลองครับชาวบ้านก็ร้อนใจสิกลัวจะหนี
ไปตัดสินใจเอาแหมาหว่าน

มาได้นะ ตัวนี้เดียวครับก็ ปรากฏว่ามีชาวบ้านแจ้งมาว่าเห็นอีกตัวหนึ่ง ห่างจากจุดแรกประมาณหนึ่งกิโล แต่พอไป ฮะ ค่ะ หรอ
ดูอ้าวไม่เจอแล้วครับ อีกตัวหนึ่งยังลอยนวลไปแล้ว อ้าว คือไม่ใช่ตาฝาด
ว่าเขาจะว่าเจออีกสองตัว เดี๋ยวเราต้องไปดูตรงนู้นต่อ ใช่ใช่ใช่ครับ ก็อยากให้ไม่ ก็ยังผวากันอยู่ใช่ไหม
อยากให้ประชาชนเดือดร้อนครับ ไม่ไม่ยากครับขอให้ มีความเข้าใจกับมันครับผม อ๋อมันยากเพราะตอนนั้นที่ลงมาจับ อ๋อ อ๋อเข้าใจยังไง
เข้าใจคือว่าเราต้องรู้ว่ามันมันจะทำร้ายเรายังไง

มือเปล่าเลยพวกทอดแหแล้วก็เราก็ต้องรีบช่วยกัน
ตะครุบ ชาวบ้านคือช่วยกันรวมรวม เพราะว่า ใช่ใช่ใช่ใช่

กลัวแบบว่าเด็กเล่นน้ำมันเกิดอันตรายกับเด็ก

ตาที่หม้อหน่อย ผมรับ เฮ้ยใส่แมสที่ใส่แมสเอาไปใส่แมส เอาใส่รถเลย ติดตามไหม

ประมาณเมตรกว่าครับ เราใช้อะไรจับอะตอนนั้น

แหข้อลงไป แล้วก็ พี่โอเดี๋ยวผมไปดู

บอกจะมีสองตัวตามเมื่อกี้ เนี่ย ก็ โอเคแล้วปลอดภัย
แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเจออีกกี่ตัว
อันนี้ผมไม่รู้ อันนี้ประมงมาแล้วครับเดี๋ยว